แล้วบอกเลยว่าปาร์ตี้สละโสดนะคะต้องมีผู้หญิงคนนี้แน่นอน
คิมเบอร์รี่เขาอยู่กวนเดียวกันนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้เธอนี่เข้าโปรงเข้าป่าคิมเบอร์รี่

เช็คได้ล่าสุดภาพในอินสตาแกรมหวานหยดย้อยเหลือเกินนะคะ
ไปเที่ยวป่าไปเดินป่ากันไปดูธรรมชาติ

ไปหาความสุขร่วมกันจากธรรมชาตินะคะ
เป็นป่าฝนแล้วก็จากสัตว์จากดอกไม้ต้นไม้โอ้ยนะคะคุณ
บอกเลยนะคะว่าสองคนนี้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ

เพราะว่านุ่มหมากเนี่ยนั้นนอกจากจะทำหน้าที่ช่างภาพมือหนึ่ง
คอยแชะโมเมนต์เผลอของหวานใจแล้วนะคะ
ยังขอบันทึกภาพความทรงจำดี
ด้วยการบรรยายเรื่องราวสุดประทับใจนะ
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแบบยาวเหยียด
เออยาวจริงคุณ

เอาคุณอย่างเช่นภาพนี้ที่ได้เห็นกันไปนะคะ
หมากเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเดินป่านะคะ

ธรรมดาคุณผู้หญิงเนี่ยนะเข้าป่าก็กลัวกางเกงเปื้อน
จากพื้นค่อนข้างในป่านะ

ไงสังเกตสาวคิมเบอร์รี่เห็นไหมคะ
จะใส่ถุงสวมลงมา

แล้วเขาห้ามกระชากออกนะคุณเดี๋ยวมันจะเลือดยิ่งพุ่งเข้าไปใหญ่ค่ะคุณ
แต่ก็ดูแลกันไปนะคุณแต่ว่าสาวคิมเบอร์รี่เนี่ยหนุ่มหมากก็บอกว่าปรับตัวได้ดีเลยนะ
ให้เข้ากับสภาพของธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ
หมากเองค่ะเขาก็รู้ทั้งรู้แหละว่ามันลำบากนะแต่ก็อยากให้หวานใจค่ะ
ได้ลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ซึ่งผลก็เป็นไปตามคาดเลยค่ะคุณ
เมื่อทั้งคู่นะเดินทางไปถึงบ่อน้ำเล็กที่เกิดเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจค่ะ
บรรยายชื่นชมความสวยงามแบบไม่ได้ปรุงแต่งของต้นไม้นะ
จะทิ้งท้ายไว้แบบหวานเจี๊ยบเลยค่ะว่าหินบางก้อนก็วางอยู่ในที่ของมัน
ไม่มีใครเอามาวางไว้มันสวยในแบบธรรมชาติของมัน
เหมือนผู้หญิงที่เดินนำหน้าผมอยู่ในขณะนี้
จ้าหวานเวอร์เบอร์แรงขนาดนี้นะคะไม่รู้จะอิจฉาใครก่อนดี
แต่ที่รู้แฟนคลับค่ะจิกหมอนกระจุยอยู่แล้วตอนนี้นะคะคุณ
ให้คำเดียวสั้นสำหรับหมากปรินว่าเชียบ
ก็ดีเหมือนกันนะคุณเปลี่ยนบรรยากาศจากการเดินห้างมาเดินท่องเที่ยวดูธรรมชาติกันบ้าง
ก็ได้เป็นแบบจะได้เห็นแบบเวลาช่วงเวลาลำบากช่วยเหลือกัน คอยพยุงคอยอะไรอย่างเงี้ย ได้หรือช่วยเหลือกัน
เข้าคอนเซ็ปต์พระเอกนางเอกในละครเลยนะคุณแบบนี้
เห็นใจกันตอนลำบากไงทางที่เขาไปเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบว่าทางเรียบนะ
มีการต้องมุดนะคะมุดใต้ต้นไม้มุดใต้ขอนไม้